ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ถ้ำหลวงเนี่ย
มีอีกหนึ่งชื่อที่เราพูดถึงกันมาก
นั่นก็คือภารกิจของหมอภาคนะครับ
หมอภาคท่านเป็นนายแพทย์ทหารนะฮะ
เป็นแพทย์ทหารที่ไปจบหลักสูตร

ซึ่งก็ทำให้สามารถเข้าไปช่วยภารกิจที่ถ้ำหลวงได้

ต้องมีแพทย์ที่จะไปอยู่ด้วยจะไปดูแล
แล้วคนที่อยู่ด้วยก็คือหมอภาคนี่แหละ
อยู่ตั้งแต่ต้นที่ไปเจอก็คืออยู่ด้วยตลอดเลยค่ะ

แล้วก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
หมอภาคก็กลับจากโรงพยาบาลมาทำงานแล้วนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ไปทำงานที่หน่วยนะฮะ

ก็คือที่กองพันธ์เสนารักษ์ที่สามค่ายสุรธรรมพิทักษ์

ไปหาคุณหมอที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตาธี
หมอภาคนะครับของพวกเราทุกคนนะครับ
แล้ววันนี้ทางจังหวัดนครราชศรีมาเขาก็มีการพูดคุยหารือกันด้วย
เพราะว่าในจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ไม่ใช่แค่ในส่วนของหมอภาคนะครับ
ก็ยังมีทีมกู้ภัยที่เขาไปช่วยที่ถ้ำหลวงด้วยนะครับ
ทางผู้ราชการจังหวัดนครราชศรีมา
นายวิเชียรจันทรโนไทย
วันนี้เป็นประธานประชุมมอบรางวัลตอบแทนความเสียสละและยกย่องเชิดชูเกียรติ
ให้กับพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
ผู้บังคับกองพันธ์เสนารักษ์ที่๓
รวมถึงนักประดาน้ำของมูลนิธิ พุทธธรรมการกุศลฮุกสามหนึ่งนครราชสีมา

แล้วก็หน่วยซิลนอกราชการที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
ที่ไปช่วยร่วมภารกิจที่ถ้ำหลวงด้วย
เบื้องต้นคาดว่ากิจกรรมทั้งหมดนะครับ
ในการจะมอบรางวัลตอบแทนความดีให้กับผู้ที่อยู่ในจังหวัดนครราชศรีมานั้น
จะจัดขึ้นที่ลานอนุสวรีเท้าสุรนารีกลางเมืองโคราช
ส่วนกิจกรรมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวสรุปอีกครั้งวันพรุ่งนี้นะครับ
การจัดกิจกรรมก็น่าจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
สิ่งสำคัญนอกจากเป็นการเชิดชูแล้วก็ตอบแทนบุคคล
ที่ไปทำความดีทำหน้าที่แทนชาวโคราชแล้ว
ก็ถือว่าครั้งนี้ก็เป็นการทำกิจกรรมในนามของจังหวัดด้วยนะครับ
ที่จะได้ร่วมกันในการแสดง การตอบตอบแทนนะฮะ
ส่วนหมอภาคครับวันนี้ท่านก็เดินทางไปทำงานแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ที่กองพันเสนารักษ์ที่สามค่ายสุรธรรมพิทักษ์
จังหวัดนครราชศรีมาวันนี้ก็มีพิธีต้อนรับหมอภาค
พันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน ผู้บังคับกองพันเสนารักษ์ที่สาม
เป็นฮีโร่ถ้ำหลวงคนหนึ่ง ท่านก็เดินทางกลับไปทำงานวันแรก ค่ะ
ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนจบภารกิจนั้นแสดงออกถึงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวอดทนและเสียสละ

ถ้ำหลวง กลับสู่หน่วยมาตุภูมิกองพันเสนาที่สามกองพลทหารราบที่สามค่าย
นี่นะฮะท่านก็เป็นผู้บังคับกองพันนะฮะ นี่เท่จริงๆนะ มากเลย จริงๆฮะ ค่ะ มากค่ะ มากค่ะ
ผมเป็นผู้ชายผมยังแบบเห็นแล้วแบบเท่จริงนะครับหมอภาคได้เปิดเผยถึงช่วงเวลาที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงกับเด็กนะฮะ
ท่านก็เข้าไปอยู่ด้วยนะครับในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนบอกว่าก็ได้ประเมินสภาพจิตใจตั้งแต่เข้าไปตอนแรก
แล้วก็เจอกับเด็กแล้วก็โค้ชเอกนะครับพบว่าทุกคนมีขวัญกำลังใจดีเยี่ยม
เด็กมีขวัญกำลังใจดีมาก ส่วนโค้ชเอกก็ได้อบรมสั่งสอนเด็กๆในเรื่องการแบ่งปันกันอยู่ตลอด
ในช่วงที่อยู่ในถ้ำเด็กทุกคนนี้ไม่ย่อท้อเลยนะฮะ พยายามขุดดินในถ้ำด้วยนะ
เพื่อหาทางออก ขุดไปเนี่ยลึกเป็นโพรงห้าถึงหกเมตรนะครับ
ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยความช่วยเหลือยังเข้าไม่ถึงนะไม่ได้กินอะไรกันเลยนะ
ยังขุดโพรงไปแล้วห้าถึงหกเมตรส่วนเรื่องที่คุยกันอยู่ในถ้ำตอนที่อยู่ด้วยกันนะ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องที่สร้างสรรค์คุณหมอบอก อย่างเช่นคุยกันเรื่องถ้าออกไปเนี่ยจะไปเที่ยวไหน จะกินอะไร
คือคุณหมอก็จิตวิทยาดีชวนคุยเรื่องที่แบบไม่เครียดนะครับ
เด็กส่วนใหญ่ถ้าจะกังวลก็คือกังวลเรื่องการบ้าน
โอ้ยอย่ากังวลเรื่องการบ้านเนอะเด็กอะเนาะก็คิดเป็นห่วงเรื่องการเรียนเนอะ

ใช่นะฮะ หมอภาคก็ได้แสดงความยินดีกับน้องทีมหมูป่าที่พรุ่งนี้จะได้กลับบ้านแล้ว
แล้วก็บอกว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่มีจิตใจดีเชื่อว่าเติบโตไปจะเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศอย่างแน่นอน
เป็นเด็กที่ จิตใจดีงาม คือใสซื่อเดียงสาตามภาษาเด็กๆเลยนะครับ
ที่ผมเห็นชัดชัดเจนเลยก็คือว่าทำไมเวลาไปกินข้าวเนี่ยครับเศษอาหารเศษขนมเนี่ยเขาจะรวบรวมกัน แล้วก็เอาไปทิ้งถุงดำที่เดียว ครับเข้าไปเที่ยวเนี่ยผมก็ลองสอบถามไปแล้วเขาเป็นการเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับเขาไม่ได้ไปเก็บหินเก็บอะไรเลยนะฮะก็คือเข้าไปทำกิจกรรมอะไรของเขาตั้งใจว่าชั่วโมงเดียวแล้วก็กลับออกมา

ที่จะลำเลียงทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวง
คือตอนนั้นเนี่ยต้องใช้ถังอากาศเยอะมากนะคะ
ดังนั้นจ่าแซมถือว่าเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่จริง

ผมเชื่อมั่นอยู่ในดวงใจของคนทุกคนทั่วทั้งโลก
เพราะว่าทุกคนเสียสละมากผมเห็นแล้ว
จ่าแซมเนี่ย ทำได้รับมอบหมายหน้าที่ในการดำ

เพราะว่า ถ้าขาดถังออกซิเจนพวกนี้เนี่ย
การปฏิบัติงานมันจะเป็นไปไม่ได้เลย
เพราะเราต้องใช้ปริมาณออกซิเจนมหาศาล
ปริมาณอากาศในขวดเนี่ยมหาศาลนะครับ
ดำเข้าไปก็ไม่สามารถที่จะดำออกมาได้
ถ้าขาดขวดที่วางตามจุดเหล่านี้
เพราะฉะนั้นนี่เป็น กลไกหนึ่งที่สำคัญ

แล้วผมฟังจากพี่น้อย พลเรือตรีอาภากร

ท่านบอกว่าเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่เป็นฮีโร่แล
เป็นการตายที่สมเกียรติมนุษย์กบ
เป็นการตายที่พึงประสงค์ของ มนุษย์กบ

เนี่ยค่ะนักข่าวก็ถามเพิ่มนะคะว่า

คนโอ้โหเรียกหมอภาคว่าเป็นหมอที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี
หมอภาคบอกว่าจริงไม่ได้เป็นที่สุดอะไรนะคะ

ภารกิจนี้หมอภาคเองเป็นเพียงจิ๊กซอชิ้นหนึ่งเท่านั้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของประเทศไทย

ถ้ามีการถอดบทเรียนนำไปปรับในสถานการณ์ต่าง

แล้วก็หมอภาคถ่ายรูปร่วมกับ
กำลังพลด้วยนะคะ
ขออนุญาตดูภารกิจคุณหมอซะหน่อยนะครับ

ต้องเคลียร์งานที่ข้างค้างเลย
คุณหมอก็ต้องเคลียร์งาน ที่ทานข้าวนะฮะ ใช่ฮะทานข้าวกลางวันก็ง่ายๆทานง่ายๆนะครับ ใช่ค่ะ ทานข้าวเราก็ตามไปดูนะคะ คุณหมอทานอะไรเราก็อยากรู้
คุณหมอภาคโลหารชุนเนี่ยคุณหมอภาคนี่ชื่อเล่นชื่อพุทธนะคุณเขียนมาสอน ใช่ เราก็จะเรียกหมอภาค ค่ะไม่ได้ชื่อภาคนะคะ
เพราะว่าชื่อจริงท่านก็แค่ชื่อภาค ต่อไปเขมสอนเจอจะเรียกพี่พุทธก็ได้ ใช่ค่ะ
ว่าคุณหมออายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่คุณหมอคิดว่าเท่าไหร่ น้องต้องเรียกน้อง สามสิบต้น
อ๋อเหรอ ยังหนุ่มหล่อมากเลย ถ้าบอกพี่สามสิบเก้าต้องบอกว่าโอ้โห โอ้โห อายุเท่าดิฉันอายุเท่าดิฉัน อายุสามสิบเก้า
แล้วก็อบรมหลักสูตรต่างๆของกองทัพมากมายไปหมดนะครับรวมทั้งหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจม หรือว่าซิลของกองทัพเรือ ค่ะ
ก็เลยสามารถดำน้ำได้เป็นหมอทหารที่ดำน้ำได้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรซิลนะครับ
วันนี้มาทำงานวันแรกนะครับก็เลยต้องเคลียร์งานหลายอย่าง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ ไปนั่งพูดคุยด้วยสอบถามเรื่องราวต่างของคุณหมอนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องความเป็นที่รักของลูกน้อง ที่ลูกน้องคุณหมอก็เคยเปิดเผย
คุณหมอบอกว่าอยู่ในหน่วยงานนี้นะในหน่วยของคุณหมอเนี่ยนะ
เวลาลูกน้องเจอเนี่ยเจอหน้ากันก่อนจะคุยจะอะไรกันต้องยิ้มก่อน
ภาคนี่เป็นนักจิตวิทยาที่ดีมากนะ ค่ะยิ้มกันก่อน ใช่

คุณหมอบอกว่ากลับเถอะ

คุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยถือโอกาส
เป็นตัวแทนของทุกท่านด้วยนะฮะ

หลายคนฝากกอดคุณหมอมานะคะ เดี๋ยวทำให้ดูว่ากอดคุณหมอเป็น เอออิจฉาไหมคะ มา

หนูกราบแทนแฟนๆไทยรัฐทีวีแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนักข่าวเราไปขอกอดหมอภาค